ผ่าตัดเสริมอึมเสริมอกมา
โอ้โหเธอบอกว่านมเธอแทบเน่านะครับ
ดังนั้นเธอขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
โดยนายเจนจีราภูลศรีสวัสดิ์หรือว่าน้องเจนอายุ ยี่สิบ ปี
สาวประเภทสองชาวจังหวัดนครนายก
เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจภูทรบ่อวินอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีเพื่อเอาผิดกับคลินิกศัลยกรรม

หลังจากที่เธอไปใช้บริการเสริมหน้าอกในราคา ห้าหมื่น บาท
คลินิกแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
และเมื่อครบเจ็ดวันนะครับก็คือช่วงประมาณสักยี่สิบห้าตุลาคมนะ
เธอได้ไปตัดไหมตามที่หมอนัด
แล้วก็ให้ไปเอาสายเดรนออกสายเดรนคือสายระบายเลือดเสียเนี่ย
ที่มันต้องติดอยู่ที่แผลก่อนนะครับ
ที่เลือดเสียที่เกิดจากการผ่าตัด
ใช่ฮะก็ต้องไปตัดไหมแล้วไปเอาสายเดรนออก
แต่ว่าแผลยังมีเลือดไหลซึมออกมาตลอดเวลานะครับ

คุณหมอที่ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีคณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธอำเภอองครักษ์
ก็ได้ผ่าตัดช่วยชีวิตเธอไว้ได้ทัน
เกือบตายจากเหตุการณ์เสริมอึมในคลินิกครั้งนี้นะครับ
อาจจะไปคล้ายที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้
ที่ลำปางที่ช็อกจนเสียชีวิตนะครับ
คราวนี้ฟังเสียงของคุณเจนจีราหน่อยฮะ
ซึ่งหมอก็บอกแล้วว่าคือห้าสิบห้าสิบ
ถ้าช่วยไม่ทันก็คือถ้าติดเชื้อในกระแสเลือด
ก็คือไปเลย
ก็คือหนูเข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสามทุ่มครึ่ง

ไหนจะต้องใส่เครื่องออกซิเจน
แล้วก็ให้เลือดอีกสามถุง

พอเธอรอดชีวิตได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอจริงมา

คุณเจนจีราก็ได้กลับไปหาหมอที่คลินิกศัลยกรรม

นำใบรับรองแพทย์ไปให้ดู

ก็เลยได้คืนเงินมาห้าหมื่นบาท
แต่คุณเจนจีราต้องการให้ทางคลินิก
จ่ายค่าเยียวยารักษาตัวหนึ่งแสนบาทด้วย

ก็ได้เดินทางไปที่คลินิกแห่งนี้ที่ตำบลบ่อวิน
ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับธนาคารทอศสาขาบ่อวิน
พบว่าได้เปิดดำเนินการถูกต้องตามกฎหมาย
โดยเป็นบริษัทดรมณัฐจำกัด
ดำเนินกิจการสถานพยาบาลแบบไม่รับคนไข้ค้างคืน

ส่วนแพทย์ผู้ผ่าตัดเสริมหน้าอกนั้นไม่อยู่ภายในคลินิกนะครับ
แต่ว่าพนักงานที่ทำงานอยู่เขาก็ให้เข้าตรวจสอบคลินิกนะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบก็พบใบประกอบวิชาชีพ
หรือว่าผู้ประกอบโรคศิลปะในคลินิกอย่างถูกต้อง
แต่ตอนนี้ก็ต้องรอให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีราชา
มาตรวจสอบอีกครั้งว่าถูกต้องตามกฎหมายจริงหรือไม่นะครับ